เด็กหญิงอายุสามขวบเกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ
ซึ่งตำรวจที่จังหวัดเชียงใหม่ตอนนี้
ได้ภาพจากกล้องวงจรปิดเป็นหลักฐานสำคัญ
ไปจับกลุ่มตัวชายเร่ร่อนชายเร่ร่อนคือคนที่สวมเสื้อสีขาวเนี่ยนะคะ

นั้นจะเห็นว่ามีเด็กหญิงใส่ชุดสีฟ้าเนี่ย
กล้องวงจรปิดชัดมากจับพฤติกรรมพฤติการชัดเจนมากนะ
คือตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะคะเห็นทั้งหมดเลยและน้องเขาเล่นกับแมวอยู่แบบนี้
เร่ร่อนคนนี้พยายามนั่งลงพูดคุยอะไรกับน้องสักอย่างหนึ่ง
และน้องก็เนี่ยค่ะเป็นจังหวะที่เล่นกับแมวไง

และมีอยู่ช่วงนึงน้องกลับเข้าไปในบ้านแล้วนะ
เดี๋ยวน้องจะกลับเข้าไปในบ้านจากนั้นออกมาอีก

แล้วผู้ชายเร่ร่อนคนนี้พยายามเอามือล้วงกระโปรงน้องอะคุณ

มันเป็นภาพที่เราเห็นแล้วเราค่อนข้างสะเทือนใจเหมือนกันนะ
โดยเฉพาะคนที่เป็นแม่นะเห็นภาพนี้โอ้รู้สึกว่าเศร้าใจมาก
ค่ะเนี่ยพยายามล้วงกระโปรงน้องน้องก็พยายามขัดขืน
ปัดป้องปัดมือออกนี่นะคะ
สุดท้ายแล้วชายเร่ร่อนคนนี้ก่อเหตุแบบนี้อยู่สักพัก
อุ้มน้องไปเลยค่ะอุ้มไปที่ฝั่งตรงกันข้ามของหอพัก
ซึ่งเป็นที่อยู่ของน้องอุ้มแบบนี้เดินข้ามฝั่งไปเลยนะคะ
ฝั่งตรงข้ามเป็นโรงจอดรถ
คือช่วงเวลานั้นเนี่ยค่ะแม่ได้ยินเสียงลูกตัวเองร้อง
ได้ยินเสียงหมาเห่าวิ่งตามหาลูกไปเจอ
ชายเร่ร่อนคนนี้กำลังคร่อมลูกสาวตัวเองอยู่ในโรงรถฝั่งตรงข้ามหอพักเนี่ย
เห็นแบบนั้นโอ้โหกระโดดถีบเลยค่ะ
ชายคนนี้ล้มลงหลังจากนั้นเขากลับมาเอาของ

คนเป็นแม่ตกใจมากค่ะร้องให้เพื่อนบ้านออกมาช่วย
แต่ว่าสุดท้ายตามไม่ทันจับกลุ่มตัวไม่ได้
แต่แม่บอกไม่เป็นไรมีภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ
เอาไปมอบให้กับตำรวจเพื่อแจ้งความนะคะ
ไปแจ้งความที่สพแม่ปิงเมืองเชียงใหม่ค่ะ
และตำรวจได้ภาพจากกล้องวงจรปิดไปจับกลุ่มตัวผู้ชาย
ซึ่งเป็นชายเร่ร่อนอายุเจ็ดสิบปีได้แล้วนะคะ
จากการสอบสวนเบื้องต้น
เขาให้การกับตำรวจแบบนี้เขาบอกว่า
เห็นเด็กเล่นอยู่กับแมวที่หน้าหอพัก
แล้วเด็กบอกว่าถูกแมวควร
เขาก็เลยเปิดกระโปรงเด็กดู
เพื่อที่จะดูบาดแผลไหนตรงไหนแมวมันขวนตรงไหน
เขาให้การกับตำรวจแบบนี้นะเอาฟังเสียงเขาหน่อยค่ะ

จริงนะเขาบอกให้เอาไว้ที่ไหน
แล้วลุงถอดกางเกงเด็กจริงเด็กไหม
เขาบอกแมวขวดนู้นโอ้โหเลิกนี่

ถอดนิดเดียวนั่นน่ะ ถอดทำไมทำไมคะ
แมวควร แล้วลุงถอดเพื่ออะไร?

ไม่ใช่หมายถึงว่ากางเกงของลุงอะค่ะไม่ใช่กางเกงของน้องเขา อ๋อผมก็บอกไปแล้ว
พอดีปวดทั้งเบี้ยเลย

ผู้สื่อข่าวก็พยายามถามว่าแล้วตอนนั้นน่ะ
ถอดกางเกงทำไมไม่ใช่หมายถึงกางเกงเด็กนะ
หมายถึงกางเกงลุงคุณลุงเขาก็ตอบปฏิเสธไป
บอกว่าเขาก็ปวดฉี่ไงช่วงนั้นก็จะถอดกางเกง

อย่างไรก็ตามพนักงานสอบสวนสพแม่ปิงเมืองเชียงใหม่
แจ้งข้อกล่าวหากระทำอนาจารย์กับผู้ก่อเหตุ
แล้วก็ส่งเด็กอายุสามขวบรายนี้นะคะ
ไปตรวจร่างกายที่ภาควิชานิติเวชโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่
ก่อนจะสอบสวนร่วมกับสหวิชาชีพอีกครั้งค่ะ
ใครพ่อแม่ผู้ปกครองนะคะดูแลอย่าให้คลาดสายตาเลยนะคะลูกๆเนี่ย